มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาเอาคลิปนี้มาโพสต์

เหมือนกับว่าคือทำร้ายร่างกายเขามีเรื่องทะเลาะกันมาก่อน

ลักษณะเหมือนสะใจที่ทำร้ายแฟนตัวเอง

คุณผู้ชมรู้สึกยังไงบ้างกับคลิปนี้ค่ะ

เอาจริงนะถ้าเกิดว่าใครไป
ที่ไม่มีการเซ็นเซอร์เนี่ยหลอนนะคะ
คือน้อง เขาเนี่ย คือเสียง แอ๊ะ แอ๊ะคล้าย เธอจะเจรจากับเรา ดีๆไหม
ไอเนี่ยเพราะว่าเกิดจากแรงบีบแล้วมันเริ่มหายใจไม่ออก
หันมากับกล้องแล้วก็เล่นหูเล่นตา
แล้วก็บอกว่าร้องสิร้องขอชีวิตสิ
แล้วก็คือหลอนจริง
ใครได้เห็นอันนี้เราขออนุญาตเบลอนะคะ
นี่ค่ะคลิปนี้คุณผู้ชมหลังจากที่มันถูกปรากฏมาในโลกออนไลน์เนี่ยนะ
คนก็ไปวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยนะคะ

ผู้หญิงคนนี้ก็มีการโพสต์ภาพแล้วก็เอกสารผลการตรวจร่างกาย
ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
ภาพศีรษะตัวเองที่ปูดบวม
ภาพหน้าเฟซบุ๊คของแฟนหนุ่มของเธอที่ทำร้ายเธอ
ซึ่งหลังจากที่ข้อความแล้วก็ภาพดังกล่าวปรากฏออกไปในโลกออนไลน์
แน่นอนนะคะว่าเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์
พากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมอันโหดร้ายของแฟนเธอค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ
หลังเกิดเรื่องราวนี้เกิดขึ้น
ฝ่ายผู้หญิงบอกว่าเดินทางไปแจ้งความกับตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ล่าสุดนะคะในเฟซบุ๊คของผู้หญิงได้มีการโพสต์ข้อความบอกว่า
พร้อมกับระบุด้วยนะคะว่าภาพที่โพสต์ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัวนั้น
เพียงเพื่อระบายความอัดอั้นที่มีและไม่สามารถยอมให้ตัวเอง
ถูกผู้ชายคนดังกล่าวทำร้ายอีกต่อไป
แต่สุดท้ายเธอตัดสินใจลบคลิปไปแล้วนะคะ
เพราะเธอบอกว่าได้รับแรงกดดันจากทั้งคู่
รู้สึกผิดที่ได้มีการโพสต์ไปโดยไม่ได้มีการปรึกษาครอบครัว
แล้วก็อยากขอร้องให้เพจต่าง
คือหลังจากที่เธอใช้เฟซบุ๊คส่วนตัว โพสต์คลิป
แล้วก็มีการขึ้นแคปชั่นอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้น

ส่วนสื่อเนี่ยเขาก็เอาไปทำเป็นข่าวไง

ขอร้องให้เพจต่างช่วยลบคลิปของเธอหน่อยนะคะ
แต่เรื่องที่มันเกิดขึ้นพลตำรวจตรีวรณัฐผันผ่อน
สั่งการให้พันธุ์ตำรวจโทอักขพลยี่เกาะ
รองหัวหน้าศูนย์ปราบรามอาทยากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
ตรวจสอบคลิปดังกล่าวเป็นการเร่งด่วนแล้วด้วย
จากการตรวจสอบทราบว่าหญิงชายในคลิป
พื้นเพเป็นชาวจังหวัดอุดรธานี
ทั้งสองคนคบหาเป็นแฟนกัน

ทั้งสองคนได้มีปากเสียงทะเลาะกัน
ฝ่ายชายไปแจ้งกับรอปภคอนโด
ที่ทั้งสองคนพักอาศัยอยู่ด้วยกัน

แต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติ
วันต่อมาทั้งสองคนก็ทะเลาะกันอีกค่ะ
แล้วก็มีการแจ้งความด้วยนะ
ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน

ในเขตเทศบาลนครอุดรธานี

ฝ่ายหญิงได้มีการโพสต์คลิป
ว่าถูกแฟนตัวเองแฟนผู้ชาย
ทำร้ายร่างกายในเฟซบุ๊คส่วนตัว
หลังจากนั้นพอคลิปนี้ปรากฏออกมา
แน่นอนคนที่เขาเห็นเนี่ยเขาก็เหมือนกับลักษณะ

ก็เลยมีการแชร์ต่อเป็นจำนวนมาก
ซึ่งตำรวจบอกว่าก็จะเรียกทั้งสองคน
มาสอบปากคำว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงกันแน่
เบื้องต้นทีมข่าวของเรา
คุณสุดปรีดามหายศพยายามที่จะโทรศัพท์ติดต่อ
ไปหาทั้งคู่แต่ก็ไม่มีใครรับโทรศัพท์นะ

ที่มาที่ไปของเรื่องมันเกิดจากอะไรกันแน่
ขณะเดียวกันนะคะหลังจากที่มีการแชร์ภาพของชายหนุ่มในคลิป
ที่มีการสวมใส่ชุดซึ่งมีตราสัญลักษณ์ของ
คณะวิศวกรรมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
ล่าสุดคือมีการตั้งข้อสังเกต
ว่าผู้ชายที่ปรากฏในคลิปเนี่ยที่ไปทำร้ายร่างกายแฟนสาวเนี่ย
เป็นนักศึกษาคณะวิศวะของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งหรือเปล่า
ล่าสุดทางมหาวิทยาลัยออกมาชี้แจงบอกว่า
บุคคลในภาพเคยศึกษาที่สาขาวิศวกรรมพลังงาน
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นเวลาหนึ่งปีการศึกษาเท่านั้น
และขณะนี้ได้พ้นสภาพการเป็นนักศึกษาไปแล้ว
ตั้งแต่สิงหาคมปีหก๑
ปัจจุบันผู้ชายคนดังกล่าวไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดกับสาขาและมหาวิทยาลัย
เพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยบอกว่าไม่ขอรับผิดชอบเรื่องที่เกี่ยวเกิดขึ้น
เพราะเรื่องดังกล่าวเป็นการกระทำส่วนบุคคล

เพราะฉะนั้นก็รออย่างเดียวรอให้ติดต่อสองคนนี้ได้นะ
แล้วก็ตำรวจเรียกมาพูดคุยว่าสรุปแล้วมันเกิดจากอะไร
และตอนนี้สถานการณ์สถานภาพสองคนนี้ยังเป็นยังไงอยู่นะคะ